เพื่อน love เพื่อนรักเบิ้ลปทุมราชและก้องห้วยไร่
ติดแทบแยกไม่ออก ความหล่อนี่สูสีเบียดกันมาติดติด

ติดตามค่ะ

การดูเห็นบ่ครับ เล่นกระป๋องในไร่เห็นบ่ แม่ซะ

สีรอ เบิ้ลแล้วสีอันนาอีกรูปแบบนึง แม่

เป็นแบบไหนแม่ น่าสิน่าสิใหญ่กว่านี้จักหน่อย จ้ะ จ้ะ ใหญ่กว่านี้หน่อย นี่เป็นกล่องครับ เออแม่
สู้ๆเด้อขายดีๆครับ

เบิ้ลห้วยไร่กับก้องปฐุมราช

เบิ้ลเจ้าก็ได้หลอกเล่าแม่สู
แม่ก็เนาะเชื่อเสย

เจาะแจ๊ริมจอ